ข่าวต่อไปหอยไม่สดครับคุณผู้ชม หอยไม่สดหอยมีกลิ่น
หอยเหม็น หอยเหม็น เป็นเรื่องระหว่างผู้หญิงสองคน
คนหนึ่งเป็นแม่ค้าขายหอยขมอีกคนนึงเป็นผู้หญิงปล่อยเงินกู้
ผู้หญิงปล่อยเงินกู้มาซื้อหอยไม่สดกลับไปหอยเหม็นนะฮะ
โมโหขอโทษนะเรื่องนี้ผ่านไปสองเดือนแล้ว
แต่ว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชมฮะโอ้โห
มีการเอาปืนมาขู่มีการยิงขึ้นฟ้าแล้วมีการยิงเฉียดตัวคนไปด้วย
มันก็เลยต้องเป็นเรื่องมาแจ้งความกันค่ะย้อนเล่าเหตุการณ์ก่อน
นางสาวแอนจิราแม่ค้าขายหอยอายุสามสิบเจ็ดปี
ถูกลูกค้าเป็นคนปล่อยเงินกู้ในพื้นที่เนี่ยเอาปืนมาตีที่กลางศีรษะ
ได้รับบาดเจ็บไปเย็บหลายเข็ม แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
แล้วก็ยังยิงอีกนัดหนึ่งนะฮะเฉียดศีรษะไปรวมสองนัดด้วยกัน
เหตุเกิดในไหนในตลาดออมสินครับ
หรือว่าตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ในเขตเทศบาลตะบนย่านตาขาว
ช่วงหัวค่ำของวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมาฮะ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมนางสาวแอนจีลาอายุสามสิบเจ็ด
แม่ค้าขายหอยที่ผมว่าน่ะเข้าแจ้งความกับตำรวจสพย่านตาขาว
ให้ดำเนินคดีกับคนปล่อยเงินกู้ผู้ก่อเหตุครับ
แม่ค้าขายหอยเล่าแบบนี้บอกว่าเมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ย
เอาหอยขมไปขายขายให้ใครอะเจ๊วันเจ๊วันมาซื้อนะฮะ
วันเกิดเหตุมาเจอหน้ากันอีกครั้งที่ร้านขายข้าวแกงในตลาด
ปรากฏว่าเจ๊วันเนี่ยเดินมาด่าเธอบอกเอามาขายได้ยังไงเนี่ย
หอยมันเหม็น หอยมันไม่สดเนี่ย นะ จำได้ไหมที่ซื้อมาสองเดือนที่แล้วน่ะ
นั่นนะครับ ประกอบกับนะฮะ เอาไปทำอาหารอะไรก็ไม่ได้
ด้วยความที่เธอไม่อยากมีปัญหาก็พยายามเดินหนีนะครับ
ส่วนเจ๊วันเนี่ยเจ๊วันเดินตามเนี่ยเดินตามแล้วชักปืนออกมาจากกระเป๋าสะพายครับ
แล้วยิงขึ้นฟ้าคมคูณหนึ่งนัดก่อนปั้ง แล้วปืนมาจี้
จี้เสร็จปั๊บเอามือหนึ่งจับคอเธอแล้วใช้ปืนตีเข้าที่กลางศีรษะสองครั้งครับ
โอ้โหเจ็บเลยเจ็บแทบตายซุดลงกับพื้น นะฮะ
แล้วก็กระชากศีรษะแล้วใช้ปืนตีซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
แล้วปืนมันเกิดลั่นคราวนี้กระสุนเฉียวหัวไปนิดเดียว
เพราะดีนะที่ปลายกระบอกปืนมันหันไปทางอื่นครับ
แม่ค้าขายหอยยังเล่าอีกบอกว่าทีแรกจะไม่แจ้งความหรอก
ไม่ดำเนินคดีกับเจ๊วันหรอกเพราะว่าไม่อยากมีปัญหาบานปลายอะไร
แต่เนื่องจากการทำร้ายร่างกายแล้วยิงปืนในที่สาธารณะ
ตำรวจเขาบอกมันไม่ได้มันต้องดำเนินคดีนะ
เธอก็เลยมาให้ปากคำเพื่อออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุครับ
ล่าสุดครับกลางดึกที่ผ่านมาเจ๊วันมานะ
เจ๊วันมามอบตัวครับกับตำรวจโดยมีพันธบรวจเอก
ขาวสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะ
เจ๊วันให้การภาคเศษนะอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจยิงแต่ปืนมันลั่น
เข้าใจไหมปืนมันลั่นนะส่วนสาเหตุก็มาจากการซื้อขายหอยที่ไม่สดนั่นแหละ
นะครับส่วนปืนก็เป็นปืนมีทะเบียนเอาเอกสารหลักฐานมาแสดงด้วย
แต่ยังไงก็ตามเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาก่อน สาม ข้อหา หนึ่ง ทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยใช้ปืน สอง
พกปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรครับ